คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คุณแม่สิตางบัวทอง

หลังจากที่กลับมาโด่งดังในโลกโซเชียลอีกครั้ง
บอกเลยว่างานชุกงานชุมมากคุณผู้ชมค่ะ
เธอบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ที่งานปังขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะแม่สิตางเชื่อว่ามีวิญญาณสิ่งลี้ลับในบ้านหลังใหม่นี่แหละ
ที่เชื่อว่าให้โชคขนาดนี้ค่ะ

เพราะว่ามีวิญญาณในบ้านนั่นแหละที่เป็นข่าว
ตอนนี้เขาก็คงอยู่ตัว
แต่มีเรื่องอะไรบอกเขาเนี่ยแป๊บเดียวเรื่องคลา
มันคลายแบบเหมือนคลายผมเลย

ข่าวเลยคลายหมดค่ะ
อันนี้เขาก็ถึงบอกว่าปฏิหารยังมีอยู่จริง

ทุกอย่างคลายหมดแต่สิ่งที่ไม่คลายก็คืองานนะคะ
รวมไปถึงเพลงของคุณจินตราภูลราบด้วยนะจ๊ะ
ส่วนที่แม่สิตางเคยให้สัมภาษณ์ว่าน้อยใจเรื่องข่าวเช้าแล้วจะลาวงการไปอยู่ต่างจังหวัด
ล่าสุดแม่ขอกลับลำเบาเพราะว่าเช็คคิวงานแล้วตอนนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อนก่อนที่จะไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดกับสามีสองคนค่ะ
แต่พอดีผู้จัดการเขาเพิ่งมาแจงคิวให้ดูว่า มันอีกเยอะนะคุณ ไปนี่แล้วคุณจะมีเงินจ่ายค่าเสียหายไหมที่เขาจอง
จะมีเงินจ่ายค่าเสียหายไหมที่เขาจอง มีคิวงานยังต้องทำอยู่
เพราะว่าเราเป็นคนแบบตลกไงแล้วเราก็เฮฮาคือถูกด่าแล้วยังหัวเราะละลื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องทุกอย่างมันก็ได้ขี้คายไปทางที่
ดีผู้ใหญ่ก็รักขึ้นขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่ดังแบบฉุดไม่อยู่จริงนะคะสำหรับแม่สิตางของเรานะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่อารมณ์ดีตลอดนะคะ